คือเหตุการณ์ก็คือเหมือนกับเด็กนักเรียนเนี่ยตอบคำถามคุณครูไม่ได้
แต่คุณครูต่อว่าเด็กด่าเด็กว่าโง่
อกจากนั้นเนี่ยทำโทษเด็กนะคะด้วยการให้เหมือนกับแบกเก้าอี้อะ
เดี๋ยวดูภาพนะคะแบกเก้าอี้อยู่เป็นสิบนาทีค่ะ
นี่ก็เป็นเพียงบางช่วงบางตอนของคลิปนี้ที่แชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ

โรงเรียนดังประจำจังหวัดอุบลราชธานี
ต่อว่านักเรียนตามที่ได้ยินในคลิปเลยค่ะ

แต่เป็นลักษณะที่ว่าเหมือนเด็กตอบคำถามไม่ได้
แล้วก็ลงโทษให้ยืนแบกเก้าอี้เป็นสิบนาที

ใช่ค่ะยืนแบกอยู่แบบนั้น

ครูก็อยู่หน้าชั้นเขาก็เลยทำสัญลักษณ์บังเอาไว้หน่อย

คือล่าสุดค่ะผู้มนุยการโรงเรียนบอกว่าทราบเรื่องแล้ว

และตัวแทนนักเรียนมาพูดคุยข้อเท็จจริงกัน

มีตัวแทนนักเรียนชั้นมสี่นะคะ

มีการอธิบายหัวข้อต่างกันตามปกติ

เพื่อนในห้องก็ช่วยกันตอบ
แต่อาจจะตอบไม่ถูกทั้งหมด
แต่ประเด็นคืออาจารย์เนี่ยเหมือนกับ
พูดไปด่าไป
เด็กนักเรียนบอกว่าเด็กก็เลยไม่กล้าตอบ
เพราะเวลาตอบบางทีก็ตอบผิดบ้างถูกบ้าง
แต่อาจารย์ก็โอ้โหนอกจากสอนแล้วก็ตำหนิเด็กไปเรื่อยๆด้วยระหว่างทางระหว่างการสอนเนี่ยค่ะ ก็เลยไม่ อยากตอบอะไรแบบนี้ ค่ะ คือ ความหมายของเด็กบอกว่าคือถ้าตอบผิดอาจารย์ก็บอกสิ่งที่ถูกคือถ้าตอบผิดก็โดนด่าก็อย่าตอบดี กว่านิ่งๆ ดีกว่าเงียบๆดีกว่าอย่าง เงี้ย
ไม่ใช่ตอบผิดแล้วด่ากลายเป็นเด็กไม่กล้าตอบไม่กล้าแสดงความคิดเห็น

อาจารย์ก็ให้เด็กทั้งห้องเลยนะคะ

แบกอยู่ประมาณสิบนาทีนะคะ

คือเด็กทุกคนในห้องโดนแบกเก้าอี้แบบนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรค่ะครูแบบ เขาเรียกเก้าอี้ไม้เขาหนักกว่าเพื่อน
เขาก็ได้รับความลำบากเหมือนกัน หนูก็ไม่โอเคตรงนี้อยู่แล้ว
อี้บางตัวเป็นเก้าอี้ไม้ด้วยค่ะไม่ใช่เก้าอี้พลาสติกเห็นไหมคะ
เก้าอี้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าตัวโครงสร้างของมันเป็นเหล็ก
ใช่แล้วมันหนักค่ะ บางตัวเป็นพลาสติกสีเขียวๆแต่บางตัวเนี่ยเป็นไม้ ตัวที่นั่งมันเป็นไม้กับพนักพิง
แล้วเด็กที่นั่งเก้าอี้ไม้ก็ต้องแบกเก้าอี้ไม้ไปสิบนาที
น้องเล่าต่อนะคะบอกว่าน้องกับเพื่อนเนี่ยรู้สึกว่าการกระทำของครูเนี่ย
มันขัดต่อกฎหมายหรือเปล่าเด็กรู้สึกว่าถูกละเมิดอะค่ะ
ก็เลยโพสต์เรื่องนี้เรียกร้องให้ทางโรงเรียนมีกระบวนการดำเนินการ
กับคุณครูที่อยู่ในคลิปอะนะคะครับครูที่อยู่ในคลิปบอกว่ายอมรับผิด
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกอย่างเป็นไปตามที่นักเรียนพูดจริง
แต่ครูไม่ได้มีเจตนาที่จะละเมิดหรือทำร้ายเด็กนี่นะคะครูที่อยู่ในคลิป
บอกแบบนี้เขาบอกว่าเป็นการลงโทษเพื่อให้เด็กตั้งใจตอบคำถาม
ซึ่งอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องในปีนี้คือเหมือนกับครูก็ไม่ทันเด็ก
ครูยอมรับว่าในปัจจุบันนี้ครูคงไม่ทันเด็กแล้วเป็นวิธีการที่มันไม่ถูกต้องแล้ว
สำหรับในยุคยุคนี้ครูก็ขออภัยต่อไปจะปรับปรุงตัวให้ดีกว่าเดิมค่ะ เรื่องนั้นคือไม่ได้ไม่ได้ว่าทั้งห้องนะครับเรื่องนั้น อยู่อยู่กับคนเดียวอยู่กับ แค่นั้นเองครับ นะครับนี่นี่นี่คือสองคนเป็นเรื่องของสองคน พอดีก็พูดไม่หยุด เขาพูดไม่หยุดผมอาจจะบอกให้เขาบอกให้เขาหยุดแต่เขาไม่ยอมหยุด นะครับเหตุการณ์ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ครูอาจจะตั้งใจเกินไปหวังดีเกินไปจริงจังมากเกินไปคืออยากให้พวกเราก็เหมือนเขาบอกว่าเราจะไปแข่งกับใครได้
ถ้าเราพยายามคิดพยายามทำก็ให้คิดหน่อยนะครับ
ก็ขอว่า ลูกๆว่าผมยอมรับ ผมยอมรับผมขออภัยขอ น้องๆลูกๆว่า
ต่อไปก็จะไม่ทำให้มันเกิดอย่างนี้อีกในอนาคตข้างหน้า
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปผมก็คุยกับน้องลูกๆเขา
เขาก็รับปากว่า ให้อภัยคุณครู
คุณครูก็บอกว่ายอมรับผิดนะคะขอโทษแล้วก็จะปรับปรุงตัว
แล้วคุณครูก็บอกว่าได้คุยกับน้องนักเรียนแล้ว
นักเรียนก็ให้อภัยครูครูบอกต่อไปนี้จะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ
โรงเรียนบอกว่าแต่ยังไงก็ตามก็ต้องมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบข้อเท็จจริงนะคะ
แล้วก็มีการกำชับคุณครูในการสอนนะคะว่า
จะสอนแบบมาด่าเด็กมาทำโทษเด็กมันไม่ได้แล้ว
ยุคนี้ต้องใช้ความเข้าใจกับเด็กนักเรียนนะคะ
แต่ว่าคุณครูท่านนี้จะมาบอกว่าโอ้ตามเด็กยุคนี้ไม่ทัน
ที่เรียนปฐมมัธยมกับคุณครูตั้งหลายสิบปีมาแล้วเนี่ย
ผมก็ไม่เจอเจอคุณครูท่านลงโทษแบบนี้นะ
คืออย่างมากก็ตีนะแบบโอ้โหด่าเป็นไฟเลย
ผมก็ไม่เคยเจอนะคุณครูยุคเก่าก็ไม่มีไม่มีใครทำแบบนี้นะผมไม่เคยเจอ
ครูอาจจะคิดอะไรผิดหรือของเขาเปรียบเทียบผิดหรือเปล่านะ